ทีมข่าวของเรานะคะได้ข่าวข่าวหนึ่งมาบอกว่าเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีค่ะ
เป็นเรื่องโอ้โหไม่น่าเชื่อ

ใช้คำนี้ไม่น่าจะผิดเลยนะคะเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดปี
ลักษณะตอนที่ป่วยตอนแรกคือร่างกายไม่มีแรงอ่อนแรงนะคะ
พอไปหาคุณหมออาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
วันที่สิบสี่นะคะคุณหมอมาบอกญาติญาติว่าทำใจเถอะ
ญาติญาติก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะนอกจากจะทำใจแล้วก็ต้องไปทำงานศพด้วยนะคะ
ทุกอย่างไว้พร้อมแล้วแต่ผู้หญิงคนนี้กลับฟื้นขึ้นมาค่ะ
ญาติโอ้โหกุมขมับเลยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ข่าวนี้แหละแล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบไปดูซิ
คำว่าปฏิหารเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องค่ะ
คนที่ป่วยหนักเนี่ยเขาบอกว่านอนไม่ได้สติเลยนะ
สิบสี่วันแพทย์ถึงขั้นให้ยาฆ่าเชื้อที่ไขสันก็
กระดูกไขสันหลังนะคะเพราะว่าร่างกายไม่มีแรง
บอกครอบครัวทำใจค่ะคุณหมอบอกญาติก็เตรียมจัดงานศพ
ซื้อโลงเรียบร้อยเตรียมจ่ายเงินให้กับสับปะเรอ
ยืมสิ่งของจากวัดนิมนต์พระสวดอภิษฐรรมสามคืน
คือเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว สามีคุณศรีสวัสดิ์ปานสังนะคะ
เล่าว่าพันรยาเนี่ยป่วยป่วยมาด้วยเนี่ย
ต้องถึงขั้นทำใจกันเนี่ยแหละค่ะ ช่วงวันที่สองพฤษภาคมค่ะ
ญาติโทรศัพท์มาบอกว่าหมอมาตรวจร่างกาย
คนไข้ฟื้นคืนสติกลับมาเป็นปกติ
สามารถพูดคุยได้พยักหน้าได้ขยับมือได้
นิ้วมือก็ขยับได้ สามีบอกโอ้โหนี่เป็นข่าวดีสำหรับครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
ก่อนหน้านี้ครอบครัวไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านมานะคะ
ตั้งจิตภาวนาขอให้อาการภรรยาดีขึ้นแต่คำว่าดีขึ้น
ไม่ได้บอกว่าให้ฟื้นคืนมานะนี่คือเรื่องเหลือเชื่อสามีบอกฟังเสียงสามีค่ะ
ไม่ให้กลับไงให้เจาะเลือดสแกนสมองใหม่ความดันดีขึ้นอืม
เขาก็เลยไม่ให้ไม่ให้เอามาชักที่บ้านถ่ายหัวได้แล้วก็ กระดิกมืออะไรอย่างเงี้ยได้
คนไข้เริ่มมีสติเริ่มรู้สึกตัว ตั้งหีบตั้งอะไรเรียบร้อย เออ อ่า
แล้วรู้สึกไงฮะพอรู้สึกนี้ก็ดีใจดีใจ
ไปคุยกับสับปะเหลอค่ะสับปะเหลอประจำวัดศรีเฉลิมเกียรติที่เขาเตรียมงานศพ
ก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ขอแสดงความดีใจกับครอบครัวนี้
ที่คนไข้คนป่วยฟื้นกลับคืนสติขึ้นมาถือว่าเป็นบุญกุศล
ดวงชะตายังไม่ขาดนะคะยังไม่ถึงเคราะห์ญาติพี่น้องรีบแจ้งญาติผู้ใหญ่บ้าน
ขออภัยนะคะรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยขอยกเลิกการจัดงานศพ
ยกเลิกการนิมนต์พระทั้งหมดแล้วก็เอาสิ่งของเครื่องใช้ที่ยืมมาจัดงานศพที่บ้านเนี่ย
ส่งคืนวัดเรียบร้อยค่ะขนกลับไปกลับมาค่ะ
สรุปไม่ได้ใช้งานอ้าว แต่ก็ถือว่าดีอะเนาะ
จัดงานศพเกอร์ยังไงก็ดีกว่าจัดงานศพจริงแน่นะคะ